เรื่องของการทำร้ายร่างกายกัน

โพสต์บอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้น
โอ้โหมันสุดแสนจะช้ำใจผมเหลือเกิน
เพราะแม่ผมถูกทำร้าย

ตั้งแต่เกิดมาโกรธที่สุดในชีวิตก็วันนี้แหละ
แม่ผมโดนผู้ชายในรูปทำร้ายร่างกาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แม่ผมคุณดูสิสภาพแม่เป็นแบบนี้
หน้าเลยคือผ้าพันแผลเหลือพื้นที่อยู่นิดเดียว
เออใต้ตาเนี่ยฉีกฮะจมูกร้าวฮะ
เนื้อตามตัวเป็นแผลตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
แล้วก็ยังตามตัวคนทำผู้ชายคนนี้

เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสพเสม็ดเนี่ย
ก็เดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตัวเมืองชมบุรี
ผู้ได้รับบาดเจ็บคือนางบีนามสมมุติอายุห้าสิบแปดปี
ได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้าหลายแห่ง
และกำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนสองชนบุรีนะครับ
เบื้องต้นอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนนะเอกชนสองที่ชมบุรีนะฮะ
เรื่องต้นจากการสอบสวนนายเอให้การปฏิเสธ
ว่าผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายเขาเพียงฝ่ายเดียว
แต่มันเป็นการทะเลาะวิวาสดูดูพี่นักข่าวดู
ผมก็เจ็บเหมือนกันตามเนื้อตามตัวผมก็ฟกช้ำเหมือนกัน
ผมขอตัวก่อนนะพี่นะเดี๋ยวผมจะไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ผมจะไปขอใบรับรองแพทย์เหมือนกัน
ว่าผมเองก็ถูกทำร้ายร่างกายนะฮะ
หลังจากนั้นก็จะไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็บึ้นไปเลยนะฮะต่างฝ่ายต่างก็ไปแจ้งความ
และทีนี้ทางพนักงานสอบสวนสพเสม็ดก็บอกว่า
ส่วนสาเหตุยังไม่สามารถให้คำตอบได้ตอนนี้

ถึงได้มีเหตุทะเลาะวิวาดกันแบบนี้นะครับ